ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์นี้ก็โหพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
ทำไมฮะ เฮ้ย สามศพเลย สามศพ ฆ่ากันตายสามศพ ที่สมุทรสาครค่ะ
เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งถูกยิงตายแล้วก็มีเจ้าของหอพักที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์
ก็โดนไปด้วย สามศพ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนก่อเหตุมาดูนะคะ
ตำรวจสพยบางน้ำจืดไปตรวจสอบค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยผู้ใหญ่เสริมหมู่หนึ่งที่อำเภอเมืองสมุทรสาครช่วงสายวันนี้เอง
สามีภรรยาที่โดนยิงตายก็คือนายสาธิตเพชรบูชาอายุห้าสิบ
นางศรีเวียงเพชรบูชาอายุหกสิบสามถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่ห่างกันนิดเดียว
นายสาธิตถูกยิงที่กกหูขวาเบ้าตาขวาคางด้านซ้ายศีรษะด้านหลังกลางหน้าอก
คุณผู้ชมคะหกแผลนะคะแล้วข้างศพของนายสาธิตมีมีดอยู่ด้วย ครับ
นางศรีเวียงถูกยิงเข้าแก้มซ้ายกกหูขวาและที่หัวรวมแล้วหกแผล
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่หกปลอกค่ะ
ห่างออกไปสิบเมตรอีกศพหนึ่ง
นายพยอมพลายจันทร์อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลนาดีอายุหกสิบสี่ถูกยิงเข้าที่หลังที่แก้มที่ท้ายทอยที่อกอีกเจ็ดแผล

ผู้ก่อเหตุคือใคร แล้วสาเหตุเหตุผลที่ยิงสามศพเนี่ยคืออะไร ครับ
ค่อยไล่เรียงดูผู้ก่อเหตุคือนี่
นายธิรเมฆแก้วหาอายุห้าสิบห้า เป็นน้องเขยของนางศรีเวียงค่ะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีเทาหนีไป
เห็นผู้ก่อเหตุออกมาจากปากซอยภาพนี้นะคะ
แล้วผ่านหน้าโรงเรียนบ้านบางปิ้งแล้วหนีไปทางถนนเลียบคลองสี่วา
วงจรปิดมุมอื่นๆค่ะก็เห็นว่าเขาขี่รถหนีไปอย่างใจเย็นคุณผู้ชมสังเกตดูนะนี่คือเขาขี่หนีแต่ ไม่ได้ขี่เร็วนะครับ
ไม่ได้ขี่แบบเร่งรีบไม่ได้ใช้ความเร็วระหว่างหลบหนีคือเหมือนกับหนีไปอย่างใจเย็นขี่ไปเนี่ยสบายแบบเนี้ย ครับ
เราส่งคุณวิรยุทธ์ปราณีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุค่ะไปจุดที่สามีภรรยาทั้งคู่เสียชีวิตก่อนนะคะก็คือที่หน้าบ้านของนายธีรเมธผู้ก่อเหตุ
คือจุดที่นายพยอมเสียชีวิตเนี่ยอยู่หน้าหอพักของนายพยอมเองห่างออกไปสิบเมตรนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับนางสมใจเขาอยู่ในเหตุการณ์ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้นางศรีเวียงอะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเธอไปแจกทรายให้ชาวบ้าน รวมถึงบ้านของนายพยอมด้วยครับ
ขากลับผ่านบ้านของนายธีรเมธคนก่อเหตุนายธีรเมธถือปืนออกมาเล็งใส่นางศรีเวียงเลยนะคะ ได้ยินเสียงปืนดังตอนแรก ตัวนางสมใจบอกล้อเล่นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยขี่รถต่อเกือบจะถึงบ้านของนางศรีเวียงตั้งใจจะไปส่งนางศรีเวียงที่บ้านหันไปเห็นอ้าวนางศรีเวียงร่วงไปจากรถจักรยานยนต์แล้วว่ะ ถูกยิงร่วงตั้งแต่ขี่ผ่านหน้าบ้านนายธีรเมธอะ เธอก็ตกใจตะโกนเรียกนายสาธิตที่อยู่ ครับ
ในบ้านให้ออกมาดูนายสาธิตบอกให้โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ออกไปดูภรรยา ตัวนางสมใจก็เลยจอดรถวิกทิ้งไว้ตรงนั้นแล้ววิ่งไปแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชื่อเล็ก แล้วก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่อะไรกันอีกที หลังจากนั้นเสียงปืนดังขึ้นอีกค่ะมารู้อีกทีอ้าวสามศพเลยค่ะเธอบอกว่า ผู้เสียชีวิตทั้งสามคน
เวียงอะก็ไม่ได้นึกอะไรพอมาจอดรถให้พี่ศรีเวียงลงอะพี่ศรีเวียงนอนอยู่กลางถนนอีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านเขาแล้ว
แค่นั้นแล้วคิดว่าบ้านใกล้เรือนเคียงกัน

แฟนพี่ศรีเวียงเขาออกมาเขาบอกมีอะไรกัน

พี่สาธิตบอกว่าให้ไปโทรแจ้ง

แต่ไม่เห็นหรอกว่าพี่ศรีเวียงเอ้ยพี่พี่สาธิตอะ
เขาไปตรงนั้น
ตอนนั้นเราไม่เห็นว่าเขาเดินไปอืมก็เดี๋ยวก็พี่

ก็วิ่งที่ตัวไม่มีโทรศัพท์

ยินสองนัดนะมันยิง

เฮ้ยใช่เหรอก็ยังเถียงไง
ไม่ใช่ไม่มีเขาบอกมี

ทีมข่าวได้คุยกับในชาย
ซึ่งเป็นลูกน้องของนายพยอมผู้เสียชีวิต
เล่าวินาทีที่นายพยอมถูกยิงให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงปืนก็เลยออกมาดู
ตอนนั้นนางศรีเวียงกับนายสาธิตสองสามีภรรยาโดนยิงตายไปแล้ว
นายพยอมเดินออกมาจากในซอยเพื่อมาดูเหตุการณ์
และนายพยอมหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
นายธีรเมฆผู้ก่อเหตุเห็น

แล้วก็ใช้ปืนยิงมือถือของนายพยอมซ้ำอีกด้วย
โอ้โห
บอกว่าเฮียโดนยิงโทรศัพท์ด้วย

แต่ว่าเฮียเหมือนยกโทรศัพท์มาถ่ายถูกต้องไหม
ไม่ได้ถ่ายมั้งผมก็ไม่เห็นเขาก็โทรโทรศัพท์มาเอาจับมา

เขาก็จับโทรศัพท์มาแล้วก็เดินมา
เขาก็ยินเฮียเอาเขายินเฮียผมก็ถอยหลังอีกหน่อย
แล้วก็เขาก็ซ้ำอีกผมคิดว่าไม่ตาย
ผมจะบากขึ้นรถไปโรงพยาบาล
ลงมาดูเอาโดนหัวตายแล้วผมก็ไม่จับเลย
คนก่อเหตุก็ไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่เนี่ยเขาก็ไม่เคยมีเลี้ยงกับเขา
นานไหมที่กว่าที่เขาจะหลบหนีออกไป
นานแป๊บเดียวห้านาทีประมาณนี้แหละเขาออกไป
ลูกสาวของนายสาธิตและนางศรีเวียงตอนนี้ช็อกมากนะคะ
สูญเสียพ่อกับแม่ในเวลาเดียวกัน
บอกว่าไม่รู้จริงว่าเหตุผลอะไร
ที่ทำให้นายธิรเมฆต้องมายิงพ่อกับแม่ของเธอ
จริงแล้วสองครอบครัวก็เป็นญาติกันนะคะ ครับ
แต่ไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่ แต่ถึงแม้ไม่ถูกกันแต่ก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกันนะต่างคนต่างอยู่ พ่อแม่ของเธอไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไป

จะได้ยินเสียงแล้วก็ออกมาดูแล้วก็ไป ก็เลยโดน แล้วเหมือนทางทางลุงเจ้าของโรงน้ำก็คงเห็นเหตุการณ์ มันก็เลยตามไป ด้านลูกชายของนายธีรเมธผู้ก่อเหตุเขาก็ช็อกเหมือนกัน

ครอบครัวของผู้ตายกับครอบครัวของผู้ก่อเหตุ

ไม่คุยกันมาเป็นแบบโอ้ยสิบสิบปี
ทะเลาะกันเรื่องที่ดินมรดก

ไม่แน่ใจว่ามีเรื่องอะไรกันขนาดไหน
แต่เหมือนกับว่าครอบครัวของทางฝั่งผู้ก่อเหตุ
เขาอ้างว่าเหมือนอัดอั้นอะไรหลายอย่างหลายเรื่อง

ลูกชายของผู้ก่อเหตุเป็นคนให้ข้อมูลกับเรา
ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลายหลายครอบครัวนะครับเรื่องเกี่ยวกับแรงสม

เป็นเรื่องที่เกิดกันทุกคนต้องเคยเห็นอยู่แล้วเรื่องแบบนี้

และผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุแรงใจครั้งนี้
จะเกิดอะไรกับพ่อผมจนพ่อผมมาบันดาลโทษะ
เพราะอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ผมเด็ก

พ่อผมก็น่าจะอดทนมานานมากแล้วล่ะ
แต่ผมก็เสียดายว่าที่ผมไม่อยู่นะ
ผมคงจะบอกว่าอย่าไปทิ้งความสุขในครอบครัว
ในวันที่ผมมีกับคนทุกอย่างแล้วอะ อืม
ก็อยากจะบอกแล้วจะไปใส่ใจอะไรกับเขา
ในวันที่ผมมีทุกอย่างครับผมไม่อยากจะบอกเขานะ
เขาก็ผิดนะผมก็เข้าใจอะมันตัดขาดมานานแล้วพี่ อ๋อไม่คุย

สองครอบครัวตัวพี่เองเนี่ยคุยกับเขาไหม

คือก็ต่างคนต่างอยู่พี่อยู่ในซอยนั้นจริง
แต่ผมก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งกัน ครับ อะไรกัน

ใช่ครับพี่ อืม

เขาก็บอกแค่ว่าเคยทะเลาะกัน
ระหว่างครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องที่ดินมรดก
แล้วคุยกับพ่อก็คือเนี่ยนายธิรเมษ
ล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้ ก่อนที่พ่อจะมาก่อเหตุ อืม

ทุกคนก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องประสานกับทางครอบครัวของนายธีรเมฆนั่นแหละ

ก็ให้คุยเกลี้ยกล่อมมามอบตัวเถอะ ครับ
อย่าหนีเลยเพราะสุดท้ายยังไงก็ถูกจับดำเนินคดีอยู่ดี

ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ
ตอนนั้นก็คงยังไม่มีใครรู้เหตุก็หนีไปเลยใช่ไหม